เมื่อวานเล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลย
เหตุการณ์ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะ
ที่มีคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ด
ถูกเด็กข้างบ้านที่เป็นเด็กชายวัยสิบสี่
เอามีดมาฟันเอามีดมาแทง
จนลุงเนี่ยเสียชีวิตคาบ้าน
แล้วเด็กคนนี้เหมือนกับย่องเข้าไป
ตอนคุณลุงหลับอยู่พกมีดไปด้วย
แล้วก็ไปทำร้ายคุณลุงจนเสียชีวิต
แต่ประเด็นคือตำรวจเขาก็รวบรวมหลักฐานนะคะ

ตอนแรกเนี่ยพ่อเด็กปฏิเสธ
บอกลูกชายไม่อยู่ลูกชายไม่อยู่บ้าน
คือภาพที่เจ้าหน้าที่จะไปจับกลุ่มเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้
เพราะว่าเตรียมจะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายเลยค่ะ
พ่อบอกลูกไม่อยู่ลูกไม่อยู่
แต่ตำรวจบอกว่าไม่อยู่ได้ยังไง
ก็รถจักรยานยนต์ที่เด็กเขาใช้อยู่เป็นประจำยังจอดอยู่ที่บ้านอยู่เลย เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมคุยกับพ่อ สุดท้ายพ่อ
ม พาลูกลงมาจากบ้านเพื่อมาพบตำรวจ ตอนแรกอะค่ะเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้ปฏิเสธนะคะ บอกว่าไปเที่ยวมาเพิ่งกลับบ้าน แต่ว่าแฟนของผู้ตายเขาเห็นเหตุการณ์ ครับ
เขายืนยันเลยว่าเด็กคนนี้ก่อเหตุจริงนี่นะคะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กเขาก็ยอมรับนะคือก่อนหน้านี้เมื่อวานเราเล่าไปแล้ว
เขาก็ยอมรับเบื้องต้นว่าเป็นลักษณะที่ว่าเด็กอะ
มาดื่มเหล้ากับลุงครับแล้วก็ทะเลาะกันในวงเล่า
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเด็กก็ไม่พอใจ ก็เลยกลับไปเอามีดแล้วก็มาก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะลักษณะการก่อเหตุก็คือย่องเข้าไปในบ้านตอนลุงหลับอยู่
เอามีดพระยาวเป็นฟุตเลยมาใช้ก่อเหตุแล้วก็หนีไป
แต่เหมือนกับว่าเขาก็อ้างว่ามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนลุงชอบตบหัวเขาในวงเล่าทำให้เขาอับอายในวงเล่า
ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงบ่ายตำรวจสภ.งาวจังหวัดลำปางก็นำตัวเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเด็กชายบีอายุสิบสี่
ก็เป็นผู้ต้องหาค่ะเพราะว่าเอามีดไปฟันในเดชวัยหกสิบเจ็ดลุงข้างบ้านตายจริง
ก่อเหตุเองสุดท้ายเขาก็รับสารภาพเองว่าก่อเหตุ
ก็นำตัวขึ้นรถส่งสำนักงานอายการจังหวัดลำปาง
ก็จะต้องมีการสอบสวนต่อหน้าอายการ
เพราะผู้ต้องหาเป็นเยาวชนนะคะ แต่ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
ครับแล้วก็นำตัวส่งสารเยาวชนและครอบครัว
ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายในส่วนของการเป็นเด็กและเยาวชน

นายประหยัดอดีตนายกอบตบ้านร้อง

คือคนที่อุปการะเด็กคนนี้มาตลอดนะ

ให้ไปดูแลเครื่องเสียงตามงานศพ
งานด้านการเกษตรอะไรก็เรียกเด็กคนนี้มาใช้งานตลอดเลยหวังให้เด็กเขามีรายได้ ครับ
แล้วเด็กคนนี้ก็ไม่เคยมีนิสัยก้าวร้าวจริงนะแต่ก็เป็นเด็กหัวร้อนหน่อย
เขาก็พยายามสอนพยายามสั่งสอนให้เป็นเด็กดีให้ใจเย็นอย่าก้าวร้าว
เกลี้ยกล่อมให้ไปเรียนหนังสือส่งเรียนเลยนะคะ
เนี่ยค่ะนายประหยัดบอกผมมาส่งเด็กคนนี้เรียนเลยนะ
แต่เด็กชายบีไม่ยอมเรียน
ที่ผ่านมาเด็กชายบีไม่เคยพูดถึงในเดชผู้ตายเลยว่ามีปัญหาอะไรกัน
แต่เขาก็บอกว่าตกใจมากครับคาดไม่ถึงจริงจริงอะ
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ที่เขาเคย จ้างงานเคยส่งเรียนเนี่ย
จะมาก่อเหตุฆ่าคนตายแบบนี้
มันก็บอกเก้าเล่านะ แต่มันอู้อย่างบางคนมันบอกใครนับถืออย่างละอ่อนผมยังบอกสอนว่าน้องเวลาน้องไปก่ายใกล้คนใหญ่น้องต้องก้มตัวทอมตัวลงเขาจะได้ฮักเขา น้องบ่ท้องไปดุดันคนดุดันบ่หันมันเจริญสักคน เอ่ออันนี้นี่มันเจ้าเจ้าที่ผมเห็นข่าวแต่มันบอกอู้ผมบอกอู้รายละเอียด
คือว่า ไอ้คนที่ตายนี่ก็ชอบคุมเหงรังแก่ละอ่อน

นอนก็คิดว่ามันมันจะคู่กูอย่างบนกูบอกกลัวทำน้องนั่นนี่นะครับ
ถึงเกิดมีการฆ่ากันคงจะคู่กันอย่างหลายๆอย่าง
ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ชายของแฟนผู้ตายนะคะ
เขาก็บอกว่าก็วันเกิดเหตุเนี่ยมันก็มีอยู่สามคนนั่นแหละ
ก็คือในเดชผู้ตายเด็กชายบีผู้ก่อเหตุครับ
และนางเอนามสมมุติก็คือแฟนของผู้ตาย
ซึ่งก็คือน้องสาวของเขาอะนะน้องสาวของคนที่ให้ข้อมูล
คนที่ให้ข้อมูลคนนี้บอกว่าในเดชผู้ตายกับเด็กชายบีผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาดื่มเหล้าด้วยกันบ่อยนะคะ เด็กชายบีอายุเพิ่งสิบสี่นะคุณผู้ชม
คนที่ให้ข้อมูลกับเรายืนยันว่าเขาดื่มเหล้ากันบ่อยจริง
แล้วก็ชอบทะเลาะกันในวงเล่าปัญหาคือในเดชไม่ชอบให้เด็กชายบีเสพยาเสพติด
บางครั้งเด็กชายบีก็จะเอายาบ้ามาเสพกลางวงเล่า
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะคะ

เอายาบ้ามาเสพกลางวงเล่าในเดชก็เลยไม่พอใจ
กลัวว่าตำรวจจะบุกมาจับคาบ้านแล้วจะซวยกันหมด

เด็กชายบีก็จะแสดงนิสัยก้าวร้าวไม่ค่อยพอใจ

ตัวคนที่ให้ข้อมูลกับเราอะค่ะพี่ชายของแฟนผู้ตายอะ
บอกว่าผมเองยังเคยมีปัญหากับเด็กชายบีเลย
เด็กชายบีชอบมาเล่นที่บ้านของน้องสาวเขาอะนะ
แล้วไม่ยอมกลับบ้านเขาก็ไล่ให้กลับบ้าน
เด็กชายบีไม่ยอมกลับแล้วก็บอกเขาว่า
กลัวใครทั้งนั้นไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
พ่อแท้ยังเตะมาแล้วเลย

เด็กชายบีเคยพยายามจะข่มขืนน้องสาวเขา
ซึ่งก็คือแฟนของผู้ตายอะค่ะครับยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะ

และน้องสาวเขาที่เป็นแฟนของผู้ตาย
เป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินด้วยนะ
แต่ก่อนหน้านี้เด็กชายบีเคยพยายามจะข่มขืน

เพราะชาวบ้านรู้เรื่องนี้กันทั้งหมู่บ้าน

ปฏิเสธเรื่องนี้บอกว่าไม่จริง

เป็นอันสูบยาเนาะเนาะสูบยา

บุ๋มเนี่ยมันคือมันเป็นคนขี้ดื้อ
มุมน่ะ มันเป็นคนขี้ดื้อ
ขนาดลุงลุงบอกมันมันยังมากกว่าเลย
คือว่าไอ้บุ๋มเนี่ยมันไปลงไปนอนบ้านให้เลย

บ่ลงไปนอนบ้านเห็นแล้วกินอยู่เนี่ยนอนอยู่นี่
อืมแต่เมื่อวานพ่อเด็กก็ออกมาให้ข้อมูลว่า
เรื่องพยายามจะข่มขืนคนอื่นเนี่ยไม่จริงลูกชายเพิ่งอายุสิบสี่เอง
แต่ก็ยอมรับว่าลูกชายก็เคยไปดื่มเหล้ากับที่บ้านของผู้ตาย
แล้วก็อ้างว่าผู้ตายตบหัวในวงเล่า
ดื่มเหล้าตั้งแต่สิบสี่เลยนะ